เรื่องของเด็กอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นที่ตกอกตกใจ
คุณแม่ลูกอ่อนท่านหนึ่งโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ค่ะ
ก็เตือนสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูแลเด็กๆอยู่นะคะ
คือลูกของเธอเนี่ยจู่มีเลือดไหลออกมาจากทุกรูทวารเลย
ทำไมอะตาจมูกหูปากเนี่ยค่ะครับ
คือตอนแรกแรกเนี่ยนะคะคุณคุณวาสนาประพัดรางค่ะ
เป็นคุณแม่ของน้องคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ
อายุหนึ่งปีสามเดือนเธอบอกว่าเนี่ยคือมีอาการเลือดไหลออกจากตาหูจมูก
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังอย่างนี้นะคะบอกน้องมีอาการเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
แรกเลยก็คือว่าปัสสาวะของน้องเนี่ยมีสีชมพู
ปัสสาวะเป็นสีชมพูแม่ก็เอกใจว่ามันคือเลือดที่ปนมากับปัสสาวะของเด็กหรือเปล่า
พาไปหาหมอ อ่าคือเนี่ยค่ะแต่ก็ยังอาการไม่ดีขึ้นนะคะ มีเลือดออกข้างใน
อาการไม่ดีขึ้นแต่พบว่าไม่นานหลังจากนั้นปรากฏออกมาจากทุกรูเลยค่ะ
คุณนัทพงศ์หูตาเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยเห็นไหมคะ
จมูกปากออกมาหมดเลยหนักที่สุดเนี่ยก็คือออกมาทุกรูเลย ครับ
นะคะก็นำตัวลูกส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
นี่เด็กอายุหนึ่งปีสามเดือนนะคะเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่คุณหมอตอนนี้เนี่ย
ก็ยังไม่สามารถ ระบุได้ว่าเป็นอะไรก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า
สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ อาทิตย์หน้าคุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
นัดเข้าไปพบเพื่อฟังคำวินิจฉัยนะคะว่าตกลงแล้วเด็กเป็นอะไรกันแน่นะคะ

ครั้งที่สองเขาบอกว่าเจอว่ามันติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกมาเรื่อยๆเลยเริ่มออกจมูกออกหูออกตาออกทางช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกทุกส่วนที่มันออกได้อะค่ะ แต่ว่าคุณหมอเขาก็ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรมาชัดเจนว่ามันออกตรงไหน
ได้ยินแต่เขาคุยกันว่าเหมือนเขาเจอตรงช่วงท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทีแรกไปด้วยกันแรกเหมือนคุณหมอเขาสงสัยว่าจะเป็นไตแต่พอมันออกทุกส่วน
อย่างนี้คุณหมอเขาได้ตัดทิ้งไปว่าไตไม่น่าใช่อะไรแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เดี๋ยวเอาใจช่วยคุณแม่นะคะที่คุณหมอจะนัดเข้าไปฟังคำวินิจฉัย
ว่าเกิดอะไรแล้วก็ขอให้มีทางออก
แล้วก็มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ด้วยนะคะ